กู้ภัยต้องปฏิบัติภารกิจในการช่วยน้องหมาออกจากโหลนี้จ้า

สงสารจังเลยคือน้องพยายามจะเอาปากเข้าไปกินอะไรแหละ
แล้วก็หัวก็เลยไปติดอยู่ที่โหลออกมาไม่ได้นะคะ
หน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าพบน้องหมาจรจัดเนี่ย
ผู้นะสีขาวดำอายุประมาณสองปี
หัวเข้าไปติดอยู่ในโหลพลาสติกแบบนี้
น้ำยังไงมันจะทำอะไรยังไง
อยู่บริเวณถนนหน้าอู่ทองบริการตะบนสัต

แล้วดูเพื่อนก็มาบูลลี่

ว้าย อาย แต่เพื่อนดูเหมือนมาอยากช่วยมากกว่านะ

ก็อยู่รวมฝูงกันเป็นสิบตัวนะคะ
แต่คุณดูมันมีอาการหวัดกลัวเหมือนกัน
คือมันไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้เนอะ

ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อาหารมาล่อแบบนี้
คุณต้องเอาอาหารมาหลอกล่อก่อนแล้วก็ ทำความคุ้นเคย
เย็นเดี๋ยวตัวอื่นแง่มเข้าไปอะ ใช่คือเขาต้องมาทำความคุ้นเคย แล้วพี่คนถึงขั้นนั่งกับพื้นเลยเหรอ

เพราะว่ามันอาจจะเหมือนแบบมัน
มันมันกลัวมันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร

ป๊าบ แรงเยอะ ดีดดีดดีด

คุณเขาก็ต้องใช้กันไกล
ค่อยตัดขอบโหลออก
ค่ะคุณดูนะคะแล้วมันอันตรายเพราะว่าน้องอะดิ้นจริงคน

ขอบโหลให้มันกว้างพอขอบโหลมันกว้างพอ

จริงนะก็ยังดีที่มันเป็นโหลพลาสติก
เราสามารถเอากันไกลแบบค่อยแงะออกมาได้นี่
พอปากโหลมันกว้างอะก็ดิ้นหลุดออกมาจนได้แล้วมันตกใจเห็นป่ะ
มันก็วิ่งหนีไปเลยตะเลิดตะเลิงไปเลยนะคะ
ใช้เวลาไปกว่าชั่วโมงนึงเหมือนกันเนาะ
ซึ่งต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมไปถึงชาวบ้านที่ช่วยน้องหมาตัวนี้
งั้นมันอาจจะขาดอากาศหายใจตายได้นะ
หรือว่าถ้าแบบติดอยู่ในนั้นหลายวันก็ขาดอาหาร
ดีนะเนี่ยแหมขนาดว่าเป็นหมาจรจัดเขายังช่วยเลย
ถ้าหมาไม่มีจรอะ
หมาไม่มีจรก็เป็นหมาที่เข้าร้านตัดผมก็ตัดจรออกหมดเลย
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นหมาจรจัดมันไม่ได้เข้าร้านตัดผม